มาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับปัญหานกแอร์กันบ้างครับ
การแก้ไขปัญหาของนกแอร์นั้นหลังจากที่เมื่อวานนี้
ว่าขอขยับเวลาจากเดิมคาดว่าจะแก้ไขได้ทันสิ้นเดือนกุมภาพันธ์
เอาล่ะ บวกไปอีก สิบ วันครับ ไปสิ้นสุด สิบ มีนาคม
แต่ตอนนี้บวกยืดไปอีกยาวเลยนะครับ
สิ้นสุดเอาสิ้นเดือนมีนาคม
ดังนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมนั้นจะเดินทางด้วยสายการบินนกแอร์
อย่าลืมนะครับต้องตรวจสอบเที่ยวบิน
ตรวจสอบระยะเวลาให้เกิดความมั่นใจ
และความปลอดภัยในการบินล่วงหน้าด้วยครับ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เปิดเผยว่าสายการบินนกแอร์แจ้งขอยืดระยะเวลาการยกเลิกเที่ยวบิน
เฉลี่ย สิบ เที่ยวบินต่อวันต่อเนื่องไปนะครับ

เพื่อขอแก้ไขปัญหาภายในองค์กรให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
จากเดิมที่แจ้งว่าจะยกเลิกเที่ยวบินถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้ครับ
ส่วนปัญหาด้านการบินปัจจุบันสายการบินนกแอร์
มีนักบินประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน
และแจ้งว่าจะมีนักบินเข้ามาทำงานใหม่อีก ยี่สิบห้า คน
จึงเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
และในวันนี้ครับสายการบินนกแอร์แจ้งยกเลิก สิบหก เที่ยวบิน
เช่นเชียงใหม่อุบลราชธานีและหาดใหญ่
ทำการบินแทนสายการบินละ แปด เที่ยว

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ
เพราะขณะนี้เองนกแอร์ก็เร่งแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ